ดูกรณีที่มีรถจักรยานยนต์นะครับโดนหมาตัดหน้า
หมาตัดหน้าแล้วคนเป็นเมียเนี่ยนะครับซ้อนซ้อนท้ายอยู่นะฮะ
แล้วเธอเนี่ยตกลงจากรถหัวกระแทกพื้นเสียชีวิต
สามีออกมายืนยันว่าไม่ได้เรียกร้องเงินหนึ่งล้านบาทจากเจ้าของสุนัขนะครับ

ถือว่าตกลงมาแรงพอสมควรเลยนะครับ
กล้องวงจรปิดหน้าบ้านหลังหนึ่งนะครับ
ในซอยหนองข้างคอกหมู่สี่ตะบนหนองข้างคอก

บันทึกภาพรถจักรยานยนต์ที่แล่นมาตามถนนจู่
ก็มีสุนัขตัวหนึ่งนะครับวิ่งตัดหน้า
ทำให้รถจักรยานยนต์สะบัดเกือบล้ม
แต่ร่างของผู้หญิงที่ซ้อนท้ายนะครับตกลงจากรถศีรษะกระแทกพื้น
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้า ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
ผู้เสียชีวิตคือนางพิกุลเชยสุนทรอายุหกสิบปีส่วนคนขี่เนี่ยคือนางขออภัยครับ
นายอำนวยเชยสุนทรอายุหกสิบสามปีเป็นสามีครับนายอำนวยเล่าบอกว่าขณะเกิดเหตุ
กำลังขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งภรรยาเข้าทำงานเป็นแม่บ้านที่โรงพยาบาลชนบุรีครับ
เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุมีสุนัขวิ่งตัดหน้ารถเกิดเสียหลักจนร่างภรรยาเนี่ยตกจากรถนะครับ
ศีรษะฟาดพื้นถนนเสียชีวิตดังกล่าวครับ หลังเกิดเหตุนายธนาวุฒิศรีสุพรรณยกมือไหว้ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ยอมรับว่าเขาเป็นเจ้าของสุนัขตัวดังกล่าวนี่แหละยินดีจะรับผิดชอบทุกอย่าง
จากนั้นก็มีกระแสดราม่าปรากฏในโลกออนไลน์ครับบอกว่าสามีผู้ตายเนี่ยเรียกค่าชดเชยและค่าทำศพภรรยาจำนวนหนึ่งล้านบาทจากเจ้าของสุนัข
ทีมข่าวนะครับเดินทางไปที่ศาลาตั้งศพนางพิกุลในวัดผาสุการามตำบลหนองคาคอกอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับ
พบนายอำนวยสามีผู้ตายซึ่งยืนยันว่าข่าวที่ตนเรียกหนึ่งล้านบาทจากเจ้าของสุนัขไม่เป็นความจริงแต่ยอมรับว่ามีการพูดคุยกับเจ้าของสุนัขจริงนะครับโดยเจ้าของสุนัขยินดีชดใช้ให้หนึ่งแสนบาทซึ่งตนก็ตอบกลับไปว่าแค่ถ้าค่าทำศพยังไม่พอเลยไม่รู้ว่านักข่าวไปเขียนอย่างไรถึงเรียกเงิน
นายอำนวยบอกว่าเดี๋ยวจะนัดไกลเกลี่ยกับคู่กรณีวันอังคารนี้นะครับ
เบื้องต้นเจ้าของสุนัขเนี่ยช่วยค่าทำศพมาแล้ว สองหมื่น บาท
ทั้งนี้ยืนยันว่าเจ้าของสุนัขเป็นคนดีแล้วก็แสดงความรับผิดชอบ
ตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุครับ